เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงคำว่าซุปตาเนี่ยนะ
เราต้องยอมรับนะคะว่าต้องพิสูจน์เส้นทางกันมานักต่อนักแหละ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานการแสดง
รวมไปถึงนิสัยใจคอด้วยนะคะ
ถึงจะอยู่ในวงการนี้ได้อย่างยั่งยืนยาวนานนะคุณผู้ชม
และเมื่อสองซุปตาเขามาเจอกัน
อย่างพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐและพี่อ้ำพัชราภา
นี่ถือว่าเป็นสองซุปตาในวงการบันเทิงนะ

คือต้องเท้าความให้ฟังก่อนว่าทั้งคู่เนี่ย
เคยร่วมงานกันเป็นหนังสั้นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยาสระผม

องพันห้าร้อยห้าสิบหก คือประมาณสิบปีกันมาแล้วเนี่ยผลงานอันนี้นะคะ
ล่าสุดพี่ตุ๊กกี้ออกมาเปิดใจ

ว่าตอนที่ได้ร่วมงานกับพี่อ้ำเนี่ยคือมีอยู่วันหนึ่ง
ทีมงานเขายกอาหารมาให้เลือก
ตุ๊กกี้เขาก็เกรงใจไงเลยบอกว่าให้พี่อ้ำเลิกก่อนเถอะ
แล้วทีมงานก็ตอบกลับมาบอกว่ายังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเนี่ยพี่อ้ำบอกว่าให้เอามาให้พี่ตุ๊กกี้เลือกก่อนเลย
โอ้โหเนี่ยพี่ตุ๊กกี้บอกเลยว่าประทับใจมากนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งกลุ่มคุณผู้ชม
รถบ้านของพี่อ้ำคือเวลาไปกองถ่ายแต่ก่อนเนี่ย
ดาราเขาก็จะมีรถบ้านเป็นของตัวเองถูกต้องไหม

อย่างรถบ้านของพี่อ้ำเนี่ยเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะว่าใครบ้างที่จะขึ้นได้
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือพี่ตุ๊กกี้มีชื่ออยู่ด้วยค่ะ
พี่ได้เล่นโฆษณาคู่พี่อ้ำพี่ภูมิใจไหม?

คุณอ้ำเนี่ยด้วยความที่เป็นซุปเปอร์สตาร์
เขาจะมีรายชื่อคนที่ขึ้นรถบ้านอ้ำได้

ช่างแต่งหน้ามีช่างทำผมมีคนติดตาม

เป็นชื่อพี่ พี่ ก็แบบดีใจ อ๋อพี่อาร์มเขาใส่ไปเองเห รอ

อืม เนี่ยใช่พี่อ้ำนี่เขาน่ารักนะน่ารักกับแฟนคลับ นะคะเป็นกันเองมากเลยอะ
น่ารักกับเพื่อนในวงการอยู่ตลอดเลยนะ